ใครก็ชอบทานส้มตำถูกไหม

อยากจะทำส้มตำทานเองแต่ไม่มีครกทำไง

อ้าวในเมื่อไม่มีครกมีแต่สาก
ก็หาขวดน้ำพลาสติกมาสักขวด

ปาดข้างบนออกให้เหลือแบบนี้

ตำตำตำมันอย่างนี้

โอ้โหมิติใหม่จริง

ถามว่าทำได้ไหมถ้าถ้ากินได้ก็กินอะ
ได้ก็เททิ้งไป

ดิฉันว่ากินได้เพราะว่าเอาจริงนะ

มะละกอทีหลังมันจะได้เข้ากันไง

ส้มตำเชคส้มตำแบบเชคเขย่าอย่างนี้

ถามว่าทำตามได้ไหมถ้ามีความสามารถก็ลองดูแล้วกันนะฮะ